อีกหนึ่งเหตุการณ์เราอาจจะเจอกันบ่อยครั้ง
เรื่องของการขับรถสวนกันในซอยแคบ
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่
ล่าสุดก็มีผู้ชายคนหนึ่ง

คือผู้ชายขับมาแล้วมาเจอกันจังแบบนี้

แล้วคนขับรถผู้ชายให้ผู้หญิงถอย
ผู้หญิงก็บอกอ้าวก็ไปได้นี่ทำไมไม่ไป
ผู้ชายเดินกลับไปเอาไม้คมแฝกจะไปตีเขา

ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำ

คืออะไรคะ มึงถอยไปได้ไหม ก็เห็นรถจอดสองฝั่งอะ ก็เมื่อกี้เขาเขาเบี่ยงให้หนู
มาทางนี้ไง ไม่พี่ก็บอกทางนี้สิ ไม่ก็นี่ไงพี่

จะเห็นว่าเลนข้างรถกระบะเนี่ย

แล้วรถหกล้อกำลังจะผ่านไป

แต่ก็บ่นอยู่จะถอยยังไงเนี่ย

ก็เป็นนาทีที่กล้องหน้ารถของผู้หญิงคนหนึ่ง
บันทึกเอาไว้ได้เป็นเหตุคนขับรถกระบะเนี่ย

ถือไม้คมแฝกลงไปข่มขู่ผู้หญิงที่นั่งในรถนะฮะขับ

เหตุเกิดในซอยจตุรมิตรแถวบางพลีใหญ่อำเภอบางพลี

หลังเกิดเหตุผู้หญิงสาวผู้เสียหายก็นำคลิปไปโพสต์ในโซเชียล
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ล่าสุดตำรวจสืบสวนสพบางพลีตามรวบคนก่อเหตุได้แล้วครับ
ก็คือนายกฤษณะหมั่นการอายุสี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็ตรวจค้นในรถพบของกลางก็คือไม้คมแฝกหนึ่งท่อนนะฮะ
ไปฟังเสียงของคนที่อยู่ในคลิปกันหน่อยครับ

ไหมอะ แน่ใจ ถอยครับ
ถ้าเขาไม่ถอยเราจะถอยไม่ใช่เราบังคับให้เขาไปเลยออกไปตรงนู้นออกไปทางซ้าย
เขาออกไปเองเขาไปก่อน ถ้าวันนั้น

ไหมครับ แล้วเห็นไหม ไม่ครับ
ว่าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงครับเห็นอยู่ รู้นะ แล้วไว้ตลอด
บนรถนานแล้วครับไม่ไม่ได้ใช้ไม่เคยทำร้าย ครับ มันมันอยู่บนรถตั้งนานแล้วครับ เคยเหรอ เอาไว้เพื่ออะไรเนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวไว้ทำไมอะไว้เพื่ออะไร
ทำไมต่างจากคนในคลิปจังเลยฮะ

แต่ว่าอันนี้ถูกตำรวจจับมาแล้วก็เลยแบบสงบสติอารมณ์นิดนึงนะฮะ
ก็จากการสอบสวนนายกฤษณะก็ยอมรับว่าตนเองเนี่ยก่อเหตุจริงยอมรับผิด
แล้วก็ฝากขอโทษผู้หญิงคู่กรณีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกันนี้ยังฝากเตือนไปยังผู้ขับขี่ทุกคนอย่าอารมณ์ร้อน
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามขอให้มีน้ำใจต่อกัน
ต้องบอกตัวท่านเองด้วยเหมือนกันนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ไม้คมแฝกนี่เป็นอาวุธนะถือเป็นอาวุธนะ
ทำร้ายกันได้นะครับโดยไม่มีเหตุอันควร
กระทำโดยประการอื่นใดให้เสียความสงบเรียบร้อย
ในทางสาธารณะหรือสาธารณสถานโดยสั่งปรับอัตราโทษสูงรวม หกพัน บาท

ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ทำประวัติก่อนที่จะปล่อยตัว
เมื่อสักครู่พระนี่ปรับพันหนึ่งนะอันนี้คือหกพันเพราะพกพาอาวุธไปด้วย
เป็นคลิปที่ให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบทั้งหมดในสายตรวจโซเชียลวันนี้นะคะ